ถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่มหาสารคามมีคนไปพบศพนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ในโอ่ง
ยภรรยาก็พาลูกเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไป
เนี่ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
เป็นไปอย่างที่มีการคาดการณ์จริง
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกเขยนี่แหละนะคะพอก่อเหตุเสร็จก็พาลูกสาวแล้วก็ลูกของตัวเองเนี่ยนะคะ
พาภรรยากับลูกของตัวเองขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวได้
เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานี่เองค่ะตำรวจสภบรบือ
วันนี้คุมตัวนายชนนาทีซ่ามทองนางสาวธาราทิพย์เรืองนันสกุล
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ลูกเขยของนางสุวรรณคือนายชนนาทีเนี่ยนะคะก็ บอกว่าเป็นคนก่อเหตุเอามีดแทงนางสุวรรณหลายแผล
แล้วก็เอาร่างไปทิ้งไว้ในโอ่งแล้วก็พาภรรยากับลูกอายุสามเดือนขี่มอเตอร์ไซค
หนีไปอาศัยอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะคะที่กำแพงแสนนครปฐมจนกระทั่งตอนเย็นๆของวันที่เก้าที่ผ่านมา
ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ค่ะ ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าที่ฆ่าแม่ยายเนี่ย
เพราะว่าแม่ยายพูดเสียดสีตัวเองค่ะว่าไม่ทำงานทำการแล้วตัวเองเนี่ยรู้สึกเก็บกฎ
ก็ทะเลาะกับแม่ยายเนี่ยบ่อยมากวันเกิดเหตุก็ทะเลาะกันอีก
แล้วตัวเองบันดาลโทษะเอามีดแทงแม่ยาย
พอก่อเหตุเสร็จก็ล้างตัวเอาศพแม่ยายไปซ่อนไว้ในโอ่ง
แล้วก็พาลูกไปหาหมอตอนเช้าคือพอหนีไปเนี่ยนะคะ
ตอนเช้าก็พาลูกไปหาหมอเอาสร้อยทองคำของแม่ยายไปขาย
ได้เงินมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่เขาพาไปทำแผนชาวบ้าน
ก็ไป มุงดูกันเต็มเลยนะคะคือ จนกระทั่งวันต่อมาเนี่ย
มีคนไปพบศพของแม่ยายนะคะตอนค่ำตอนนั้นเขาก็หนีไปที่นครปฐม
เอาลูกไปฝากไว้กับน้าก่อนแล้วตัวเองกับภรรยาเนี่ยก็หนีไปเพชรชบุรี
ไปที่กาญจนบุรีต่ออีกวันหนึ่งแล้ววกกลับมาที่นครปฐม
เพราะเงินหมดแล้วก็ถูกจับได้ค่ะ
ซึ่งทางลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตบอกว่าดีใจมากเลยที่จับตัวได้
กลัวเดี๋ยวจะย้อนมาก่อเหตุที่บ้านอีกนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยผู้ก่อเหตุเองก็ไม่เคยแสดงพฤติกรรมที่ดีเลย
ไม่ได้ทำงานทำการแล้วก็มีปัญหากันกับญาติญาตินะคะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ปิดบังการตายนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยนะคะ
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ